ส่วนเหตุการณ์นี้ที่กาญจนบุรีค่ะ
มีรถจักรยานยนต์คันหนึ่งกำลังจะกลับรถ
มีรถจักรยานยนต์อีกคันนึงไม่แน่ใจว่าเบรกไม่ทันหรืออย่างไร
พุ่งชนเข้าเต็มแล้วกระเด็นกันไปคนละทิศคนละทาง
แต่กระเด็นกันเสร็จกลายเป็นมีเรื่องทำร้ายร่างกายกันต่อด้วยนะ
เหมือนไม่พอใจเดี๋ยวลองไปดูเหตุการณ์ค่ะ
นี่ค่ะอย่างที่คุณผู้ชมเห็นภาพในกล้องวงจรปิด
ชนกันเสร็จวิ่งไปทำร้ายร่างกายต่อแล้วก็ท้ายคลิปจะมีเสียงดังคล้ายเสียงปืน ครับ

ทุ่มยี่สิบนาทีเมื่อคืนค่ะ
ในพื้นที่อำเภอเมืองกาญจนบุรีแล้วก็ชน
ก็กระเด็นกันไปคนละทิศคนละทาง

แล้วก็ไปชนรถที่อยู่ริมถนนด้วย
คู่กรณีวิ่งหนีไปแล้วก็ได้ยินเสียงปืนดังขึ้นหนึ่งนัด ผู้ก่อเหตุไปกระชากที่ประตูข้างคนขับของรถมู
นิธิที่กำลังจะมาช่วยเหลือด้วยนะคะโอ้โห ครับ โอ้นี่ไงเสียง นี่ค่ะ ทีเนี้ยเราก็ต้องตรวจสอบว่าอะไรกัน
รู้จักกันไหมหรือโมโหที่แบบรถชนกันหรือยังไง

ทีมข่าวของเราลงพื้นที่ไปค่ะ
ไปเจอกับในเอนามสมมุตินะคะเพราะว่าอายุสิบเจ็ดเป็นเยาวชนเป็นผู้เสียหาย
เขาเล่าให้ฟังว่าก็กำลังจะไปขี่รถจักรยานยนต์เล่นกับเพื่อนที่ท่าน้ำ
แล้วพอมาถึงจุดเกิดเหตุเนี่ยมีรถจักรยานยนต์อีกคันกลับรถกระทันหัน
เบรกไม่ทันจริงก็เลยพุ่งชนแบบเต็มก็กระเด็นกันไปคนละทิศคนละทาง
พอลุกขึ้นมาได้โอ้โห คู่กรณีวิ่งมากระชากคอเสื้อแล้วต่อยเขาที่หน้า
แล้วเห็นเลยว่าเขาชักปืนออกมาด้วยนะ
ตอนวิ่งหนีได้ยินเสียงปืนดังไล่หลังมานัดหนึ่ง
ก็เลยวิ่งไปหลบที่ห้องเก็บของที่เป็นแบบปั๊มน้ำอยู่ริมท่าน้ำ
กู้ภัยมามาทำแผลพาไปส่งโรงพักไม่รู้จักกัน
ผมกับคู่กรณีไม่รู้จักกันมันบังเอิญมาเกิดอุบัติเหตุบนท้องถนน
แต่กลายเป็นว่ามาถูกทำร้ายด้วย
พอผมประคองตัวได้ปุ๊บผมลุกขึ้นเขาจับคอเสื้อผม
เขาต่อยผมต่อยที่หน้าครับผมตรงจมูกครับ
ผมเห็นนี่แหละเขาชักชักกระบอกปืนออกมาครับผม
เป็นเหมือนกระบอกปืนใส่ปอกปืนครับพี่
ผมเห็นปุ๊บผมรีบวิ่งลงข้างล่างเลยครับพี่
ตอนนั้นได้ยินเสียงดังเสียงปืนนั่นเลยพี่ดังปั้งลั่นเลยพี่
ผมเลยรีบวิ่งออกไปเลยพี่
ทีมข่าวของเราก็ติดต่อไปที่ทางเจ้าหน้าที่มูลนิธิ
ที่มาช่วยนะคะอย่างที่มิวเล่าไปเมื่อสักครู่นี้
ว่าถูกแบบกระชากประตูรถอะไรด้วยใช่ไหมคะเนี่ย
ตอนรถทางมูลนิธิมาแล้วเหมือนผู้ก่อเหตุนี่ไปกระชากประตู
พยายามจะเปิดประตูอย่างนี้ค่ะนี่
ทางมูลนิธิบอกว่าไปช่วยเหลือคนเจ็บ
แล้วผู้ชายคนนี้มากระชากประตูรถตั้งสองสามที
ประตูรถเปิดออกนะ ภรรยาที่นั่งมาด้วยล็อกประตูรถไม่แน่น
มันเลยเปิดได้ โอ้โหพอเปิดได้ปุ๊บ อ๋อ
ผู้ชายคนนี้ ขึ้นไปนั่งในรถ
คือนั่งทับภรรยาของเจ้าหน้าที่กู้ภัย
คือนั่งซ้อนเลย เออนั่งซ้อนไปเลย
แล้วบังคับให้ขับรถออกไป อ้าว
ให้ไปส่งที่วัดเขาพุรางในอำเภอเมือง
เจ้าหน้าที่มูลนิธิบอกผมงงเลย
ไม่รู้จักผู้ชายคนนี้เลยงงมาก
คือขับรถมูลนิธิมาช่วยคนเจ็บ

กระโดดขึ้นมานั่งบนรถนั่งทับภรรยาเขาแล้วบังคับให้ไปส่งเฉย
ตำรวจสพเมืองกาญจนบุรีก็เลยให้ในเอคนเจ็บ
ไปตรวจร่างกายที่โรงพยาบาลพหนพลพยุหะเสนา
เพื่อนำเอกสารของคุณหมอค่ะ
นำมาประกอบสำนวนคดีเพื่อสอบปากคำอะไรเพิ่มเติมด้วยนะคะ
ทีนี้ผู้ก่อเหตุค่ะตอนนี้เรารู้แค่ชื่อเล่น
หลงซ่า ไม่รู้เป็นฉายาหรืออย่างไร
หลงซ่ามีประวัติเกี่ยวข้องกับยาเสพติดค่ะ
แต่ตำรวจบอกว่าไม่เป็นไรกำลังรวบรวมหลักฐาน
เพื่อนำตัวมาดำเนินคดีตามขั้นตอนของกฎหมายค่ะ